มาดูความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับคดีกลุ่มครูและลูกศิษย์ครูเนี่ย
แบ่งเป็นห้าลูกศิษย์ซึ่งถือว่าเป็นสิทธิ์เก่า
แล้วก็เป็นรุ่นพี่เนี่ยนะคะจากโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ
ร่วมกันกระทำชำราวคดีนี้ต้องแบ่งเป็นสองคดีนะคะ

รายแรกเนี่ยเป็นนักเรียนหญิงอายุ สิบสี่ ปี รายที่สองเป็นนักเรียนหญิงอายุ สิบหก ปีเนี่ยนะคะ
การดำเนินคดีเกี่ยวกับน้องอายุสิบสี่ปี
สำหรับคดีที่เกี่ยวข้องกับน้องอายุสิบสี่ปี
ดำเนินคดีไปแล้วนะคะก็คือได้รับการประกันตัวไปแล้วทั้งเจ็ดคน

พูดถึงเรื่องของการทำคดีที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนอายุ สิบหก ปี
มีการตั้งข้อสังเกตจากทีมข่าวนะคะว่า
การดำเนินคดีต่างมันเร็วมาก
เกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันอังคารเท่านั้นเอง

ไม่ว่าจะเป็นการมอบตัวการฝากขังการประกันตัว
และการเข้ามอบตัวครั้งนี้ยังไม่ได้ออกหมายจับด้วยซ้ำ
นอกจากนี้ตั้งข้อสังเกตว่า
หนึ่งในทีมสอบสวนเป็นญาติกับหนึ่งในผู้ต้องหาหรือเปล่า
เพราะนามสกุลมันไปตรงกัน

อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตจากทีมข่าวเนี่ยนะคะ
ไปตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับพนักงานสอบสวนก่อน
นามสกุลเดียวกับหนึ่งในผู้ต้องหาจริงหรือไม่

หนึ่งในนามหนึ่งในทีมสอบสวนนามสกุล
ไปตรงกับครูวิพฤษ
ซึ่งครูวิพฤษเป็นหนึ่งใน๓

พอเข้าไปดูในเรื่องของสำนวนต่างๆเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเนื้อหาด้านในมันระบุพฤติการของผู้ต้องหาทั้งสามคน
น้อยเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เด็กอายุสิบหกปีบอกว่าถูกกระทำชำเราตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคมของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ในสำนวนระบุว่าพฤติการกระทำชำเราเกิดขึ้นสองครั้งเท่านั้นเองสองครั้งเนี่ยวันไหนบ้าง
ครั้งแรกวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บ่ายโมงตรงที่บ้านพักของครูวิพจน์ ครูวิพจน์
ได้ร่วมกับครูอนุภาพพรากหรือพาผู้เสียหายอายุสิบหกปี
ไปจากความปกครองของผู้ปกครองไปจากนั้นได้ร่วมกันกระทำชำราวผู้เสียหาย
จนสำเร็จความไคร่นี่เป็นครั้งแรกส่วนครั้งที่สองที่ระบุนะคะ
สี่เมษาขออภัยค่ะสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
บ่ายสองที่บ้านครูวิพฤษเหมือนเดิมบ้านหลังเดิม
นายวิพฤษได้ร่วมกับนายยุทธนาอีกคนนะคะพรากและพาผู้เสียหายไปจากความปกครองของผู้ปกครอง
และได้ร่วมกันกระทำชำราวผู้เสียหายจนสำเร็จความไคร่ ซึ่งข้อมูลนี้ค่ะ
อย่างที่บอกไปมันต่างจากการสอบปากคำผู้เสียหายก็คือเป็นนักเรียนอายุสิบหกปี
ที่เคยบอกว่าเคยถูกครูยุทธนาข่มขืนมาแล้ว
ที่สองงั้นแสดงว่าการร่วมกระทำชำราว
กระทำชำราวโดยคนเดียวอาจจะเกิดขึ้นมากกว่านี้
พอญาติของผู้เสียหายก็คือเด็กสาวมสี่ที่อายุสิบหกปีนะคะ
ทราบเรื่องนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนามสกุลของทีมสอบสวน
ตรงกับหนึ่งในครูซึ่งเป็นผู้ต้องหา
แล้วก็เรื่องราวต่างที่ถูกระบุว่าเกิดขึ้นแค่สองครั้ง
ญาติของผู้เสียหายยอมรับว่ากลัวค่ะ
กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะคิดว่าทั้งสองคน
ก็คือพนักงานสอบสวนกับผู้ต้องหาเป็นญาติกันหรือเปล่า
อยากจะให้เปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนฟังเสียงญาติค่ะ
เรื่องของตำรวจก็ต้องให้ตำรวจตรวจสอบนะคะ
เมื่อวานนี้พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงาน
ตำรวจแห่งชาติออกมาเปิดเผยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของ
สวนรายนี้ไม่ได้เป็นญาติหรือเป็นเพื่อนของผู้ต้องหา
แม้จะนามสกุลเหมือนกันย้ำแบบนี้นะคะ

เป็นความบังเอิญที่นามสกุลเหมือนกัน
และตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องไปขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวนค่ะ
ต่อให้เป็นนามสกุลเดียวกันแต่หากเอื้อประโยชน์ก็ถือว่าไม่ถูกต้อง
ถ้าทำจริงๆนะจะต้องดำเนินคดีทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาดค่ะ
ส่วนความคืบหน้าคดีโดยรวมตอนนี้
หลายคนบอกว่าผ่านมาสองสามวันแล้วมันดูเงียบไปนะ
เรื่องความคืบหน้าพลตำรวจตรีภานุบูรณสิริรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่สี่
เปิดเผยคดีมันมีความคืบหน้าร้อยละเจ็ดสิบเลย
ซึ่งจะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายเด็ดขาดไม่ละเว้น
โดยทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเดินทางลงพื้นที่
มาติดตามคดีนี้ด้วยตัวเอง
คดีนี้ถือว่าหลายคนจับตามองนะคะ
เพราะว่าเป็นคดีสะเทือนวงการการศึกษาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ผู้ต้องหาที่จะไปต่อสู้คดี
ด้วยการอ้างว่าเด็กสมยอมเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้นะคะ
จากว่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
แม้ว่าจะสมยอมหรือไม่ก็ผิดกฎหมายอยู่ดีนะคะ